ติดตามความคืบหน้าคดีสะเทือนขวัญที่จังหวัดตรังกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่มีคนไปพบศพนักธุรกิจค้าไม้ชาวจีนนะคะ
คว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ในห้องน้ำ
คือคำว่าจมกองเลือดนี่ไม่ได้เกินจริงเลย
เพราะว่าถูกกระหน่ำแทงไปในยี่สิบกว่าแผลนะคะ
นี่คือนายซีรุยลีวัยสี่สิบสามปี
เป็นนักธุรกิจส่งออกไม้ยางพาราชาวจีนค่ะ
ถูกพบเป็นศพในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ตะบนทัพเที่ยงนะคะ
โดยมีรายงานว่าช่วงเย็นวันที่ สิบห้า พฤษภาคม
ผู้ตายขับรถมาเปิดห้องพักพร้อมกับผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่ง
จนกระทั่งเที่ยงเมื่อวานนี้มีคนไปเจอศพ

เพราะว่าทรัพย์สินส่วนตัวรถยนต์มือถือกระเป๋าสตางค์หายเกลี้ยง
ตำรวจทำงานไวมากจับตัวคนก่อเหตุได้แล้ว

เป็นผู้ชายชื่อในเจอายุยี่สิบสองปี

และเป็นเยาวชนหญิงอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
ไปจับกลุ่มได้ที่รีสอร์ทในอำเภอละงูจังหวัดสตูน
จับได้พร้อมของกลางเลยนะคะรถของผู้ตายสมุดบัญชีธนาคารสิบเอ็ดเล่ม
พาสปอร์ตอีกสองเล่มกระเป๋าสตางค์อีกหนึ่งใบแล้วก็มีดพก
เจกับอิตเนี่ยถูกนำตัวไปชี้จุดที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
คือหลังจากที่ก่อเหตุแล้วสามคนนี้ขับรถของผู้ตายไปเปิดห้องพักที่โรงแรม
นายเจเล่าว่าไงรู้ไหมพี่เบิร์ตไม่น่าเชื่อนะเจอายุยี่สิบสองดูความคิดเขานะคะ
เจบอกว่าผู้ตายติดต่อขอซื้อบริการกับเพื่อนสาวของเขาที่อายุสิบเจ็ดปี
ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกแต่เป็นครั้งที่สามแล้ว
เบี้ยวเงินว่ะโดนทำร้ายร่างกายด้วยนี่อุตส่าห์ใส่ยานอนหลับในเบียร์แล้ว
คนตายก็ไม่หลับสักทีเจถามกลับไปสั้นๆคำเดียวให้ฆ่าไหม เจอายุยี่สิบสองปี เฮ้ย
ถามเพื่อนสาววัยสิบเจ็ดปีว่าให้ฆ่าไหมเพื่อนสาวตอบกลับมาว่ากล้าป่ะ
เข้าไปแอบซ่อนตัวข้างในห้องก่อนโดยไม่ให้ผู้ตายรู้
ผู้หญิงอยู่ในห้องอิดรอข้างนอก
บโอกาสปุ๊บเอามีดพกสั้นปักคอเขาเลย
แล้วกระหน่ำแทงไม่ยั้งก่อนจะหนีไปค่ะ
เมืองต้นตำรวจก็คุมตัวทั้งสามคนนะคะ
ไปสอบสวนดำเนินคดีที่สพเมืองตรังในพื้นที่เกิดเหตุแล้วค่ะ